เป็นผลงานของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ
แอปพลิเคชันในการเล่นดนตรีก็คืออังกะลุง
โดยใช้ชื่อวงว่าไฮโซอังกะลุงค่ะ

นี่คือผลงานของกลุ่มนักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ
โชว์ดนตรีจากแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนี่แหละ
สร้างขึ้นเองนะคะสำหรับแอปนี้
สามารถใช้ได้ทั้งสองระบบเลยค่ะ

เพลงลาวจ้อยนะคะเป็นเพลงไทยเดิม
อีกหนึ่งเพลงค่ะเป็นเพลงที่นิยมในงานแต่งงาน
เพลงนี้เลยลูกอมจากวงวัชราวลี

เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีการก่อตั้งสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
ขั้นตอนการใช้ไฮโซอังกะลุงนะคะ
ก็เขย่าโทรศัพท์คล้ายกับอังกะลุงจริง
เพราะว่าเวลาการเล่นอังกรูนี่ต้องเขย่านะคะตามลำดับเสียงสูงต่ำแบบนี้นะคะ
หรือสัมผัสที่หน้าจอเพื่อให้เกิดเสียง
สามารถเลือกคีโน้ตได้ตามหลักดนตรีสากลทั่วไปเลย

ใครที่อยากได้แอปพลิเคชันนี้ไปเล่น

ก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นนะคะมีการรวมวงกันเล่นดนตรีแอปพลิเคชันนะคะ

แต่ว่ามันเป็นกีฬา

นี่เป็นการพัฒนาใหม่เป็นดนตรีไทยนะคะ
ตอนนี้แอปพลิเคชันทำได้ทุกอย่างแล้วนะคะ